ด้านหลังของเราสามคนระทึกน้ำซัดเรือล่ม จมกลางกรุง
ระทึกมากฮะ ระทึกมากค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เมื่อวานนี้คือตกอกตกใจ
สักประมาณช่วงสิบโมงเศษสายของเมื่อวานนี้นะคะเป็นเหตุการณ์เรือลากจูง
บรรทุกสินค้าค่ะคุณผู้ชมนะคะคือห้าลำเนี่ยเขาเข้าแถวต่อต่อกันมานะคะ
ปรากฏว่าลำที่ห้าเนี่ยไปกระแทกกับลำที่สี่แล้วปรากฏว่าลำที่ห้าเองนี่แหละค่ะ
เสียหลักค่อยๆค่อยๆจมลงไปนะคะแล้วในลำนี้มีสองสามีภรรยาเขาอยู่
ปรากฏว่าตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมเลยนะคะ กลายเป็นผู้สูญหายค่ะครับ

โอ้ดูมันดึงกันเนี่ย

กระเจิงเลยครับ เรือชนกัน
เว้าเว้าระวังระวัง

เบาเบา ตะยอระวัง ระวัง โอ้ตาย

เรือบรรทุกสินค้านำหน้ามาทั้งหมดห้าลำเขาต่อแถวกันมา
แล้วมีปิดท้ายอีกสองลำ
เพื่อนที่ถ่ายคลิปเนี่ยอยู่สองลำสุดท้ายค่ะเนี่ยที่กรีดร้องเนี่ย
ลำที่ห้าเนี่ยไปกระแทกเข้ากับลำที่สี่
คุณผู้ชมดูนะคะมากันห้าลำแบบนี้
ลำที่ห้าเนี่ยคือน้ำมันเชี่ยวมาก
ลำที่ห้าไหลไปกระแทกคันที่ลำที่สี่
ลำที่สี่ตอนแรกเหมือนจะโครงเหมือนกันแต่ปรากฏว่าทรงตัวกลับมา
แล้วค่อยพลิกคว่ำพลิกคว่ำแบบเมื่อสักครู่
ในลำที่ห้าเนี่ยมีสองสามีภรรยาเขาอยู่นะคะ
ตอนนี้สถานะคือกลายเป็นผู้สูญหายค่ะ
นี่ค่ะจังหวะนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ

แต่สุดท้ายลำที่ห้านั่นแหละที่ไปชนลำที่สี่อะ
โอ้โหกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณสามแยกวัดพนันเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
เหตุการณ์เกิดช่วงสายเมื่อวานนี้
แล้วตรงนี้เนี่ยจะบอกว่ามันเป็นสามแยกวังน้ำวน
เพราะอะไรคะเพราะว่ามันมีสามแม่น้ำสามสายมาบรรจบกัน
มีแม่น้ำน้อยแม่น้ำป่าศักดิ์แม่น้ำเจ้าพระยา
ไหลมาบรรจบกันเพราะฉะนั้นลักษณะจะเป็นวังวล
แล้วน้ำไหลเชี่ยวแรงมากนะคะ

คือเรือลากจูงเรือบรรทุกสินค้าทั้งห้าลำเนี่ย
เขาลากจุงเรือบรรทุกแร่สองลำมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา
ล่องเข้ามาที่แม่น้ำป่าศักดิ์เพื่อไปส่งสินค้าที่อำเภอนครหลวง
แต่ปรากฏว่าจังหวะเข้าโค้งน้ำเนี่ย
จุดนี้อันตรายมากค่ะเป็นจุดวังน้ำวน

ลำที่ห้าไปกระแทกลำที่สี่แล้วกลายเป็นอุบัติเหตุทางน้ำแบบนี้นะคะ
ผู้หญิงที่อยู่บนเรือเนี่ยพยายามที่จะ
หมายถึงว่าผู้หญิงที่อยู่บนเรือลำที่ห้านะคะ
พยายามที่จะเดินมาปลดเชือกที่โยงเข้ากับเรือบรรทุกลำอื่น
แต่กระแสน้ำมันไหลเชี่ยวมาก
คนขับเรือบังคับเรือไม่ได้ค่ะ
ทำให้เรือเริ่มเอียงเริ่มเอียงแล้วก็จมลงแบบนี้นะคะ
พลิกคว่ำจมลงไปในที่สุดต่อหน้าต่อตาคนถ่ายคลิปเลยค่ะ

ฝ่ายสามีชื่อว่าคุณสมชายธารกุลอายุหกสิบปีเป็นคนขับเรือ
ฝั่งภรรยาชื่อว่าคุณนรมนจันทโชธอายุห้าสิบเอ็ดปี

ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยกู้ภัย
นักประดาน้ำพยายามแล้วที่จะงมลงไปค้นหาทั้งสองท่านนะคะ

โดยเฉพาะกระแสน้ำที่มันเพิ่มระดับขึ้นแล้วก็ไหลเชี่ยวกรากนะคะ

เดี๋ยววันนี้จะมีการหาต่อนะคะ
ภาวนาขอให้ทั้งสองท่านปลอดภัยนะคะนี่
มีการใช้เจสสกีมาช่วยด้วยแบบนี้นะคะ

บริเวณสามแยกหน้าวัดพนันเชิงตรงนี้

จากว่าเป็นจุดบรรจบของแม่น้ำสามสายอย่างที่บอกไป
เป็นสามแยกวังน้ำวน
คนโบราณเล่ากันว่าใต้น้ำมันมีถ้ำอยู่
ฤดูน้ำหลากน้ำจะไหลเชี่ยวมาก
แล้วจะมีเรือสินค้ามาจมตรงนี้

สามแยกน้ำวนหน้าวัดพนันเชิงตรงนี้

มักจะนำอัฐิคนตายมาลอยอังคารด้วย
เพราะเชื่อกันว่าวังน้ำวนจะเป็นประตูสู่พบหน้า
เป็นพบภูมิที่ดีสำหรับคนตาย

ไปยืนดูใกล้จะเห็นความความรุนแรง

เคยไปตรงนี้โอ้โหอันตราย
น่ากลัวจริง เออฮะ อันตรายค่ะ